พาไปที่ปราจีนบุรี

มีดดาบยาวคม

เอามาให้คุณผู้ชมดูนี่แบบรวมเลยนะ
มีทั้งพิธีพวกลงของ

แล้วก็เมื่อกี้มีการเอาเสียงครอบครูค่ะคุณผู้ชม

คนมาเป็นพันนะพี่เบิร์ดดอมคุณผู้ชม ลูกศิษย์เยอะดิ
ที่วัดเกาะพันศาโพธิยาลัยค่ะ

และนี่คือพระครูสมุสำราน

เขาทำพิธีไหว้ครูแล้วก็ครอบครูใหญ่ประจำปี

ใส่เสื้อขาวมาแล้วก็ระหว่างทำพิธีเนี่ย

ร้องด้วยขู่คำรามด้วย

คล้ายกับสัตว์อะไรบางคนก็จะบอกเหมือนลิง

แล้วก็มีการลงของประเภท
ศักดิ์สิทธิ์คงกระพันธ์
ฤษีคือพอลงเสร็จแล้วปั๊บเนี่ย

มาฟันกลางหลังฟันตึกตึกไป

แล้วมีอาการเอาดาบเฉือนปาดที่คอ

ปรากฏว่าไม่มีแผลจากการโดนฟันโดนเฉือน
อันนี้ก็เป็นพิธีไหว้ครู

แต่ไม่ใช่ว่าไปท่องกระถากันเอง
คืออันนี้เขาเป็นเรื่องของวิชา

ลูกอย่าไปเล่นแบบนี้ไม่เอานะ
ใช้วิจารณญาณเยอะนะฮะ พ่อแม่เตือนด้วยนะครับ